เหตุเพลิงไหม้โรงงานแล้วก็เหตุเพลิงไหม้บ้านกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สองจังหวัดฮะ
ที่จังหวัดพระนครสิทธิยาแล้วก็ที่จังหวัดสมุทรสาคร

เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้เมื่อเวลาประมาณสามทุ่มครับ
ซอยต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ ต้องมีการประดมรถดับเพลิงเกือบ ห้าสิบ คัน
เข้าฉีดสกัดน้ำแล้วก็ป้องกันไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็วครับ
แล้วก็ในขณะนั้นเองมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะนะครับ
ลุกลามภายในอาคารจนถึงโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่
ภายในมีแผ่นพลาสติกสำเร็จรูปแล้วก็เสือน้ำมันเก็บไว้เป็นจำนวนมาก

ประกอบกับมีลมพัดแรงเป็นระยะ
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นฉุนจากการเผาไหม้

แล้วก็ไฟลุกลามจนตัวอาคารด้านหลังพังยุบลงมา
เพราะดีที่คนงานกว่า สองร้อย คนหนีออกจากพื้นที่ได้

โดยเจ้าของโรงงานก็คือนายชุติเดชวิวัฒนขจรสุข
ก็ให้การว่าสาเหตุน่าจะมาจากพนักงาน
พับลมโรงงานทิ้งไว้แล้วก็ลืมถอดปลั๊กไฟออก

คาดว่าประกายไฟน่าจะตกลงมาบนเสือน้ำมัน

จึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว

เนื่องจากมีพลาสติกและสารเคมีเป็นเชื้อเพลิงจำนวนมากครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลานานกว่า หก ชั่วโมง
ระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องในการควบคุมไฟไว้ได้นะฮะ
สำหรับโรงงานแห่งนี้ในอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย

แต่มีการซ่อมแซมจนเปิดทำการผลิตได้อีกครั้ง
ก่อนจะมาเกิดไฟไหม้อีกครั้งในเมื่อคืนนี้ครับ
ส่วนไฟไหม้อีกเหตุหนึ่งนะครับเป็นบ้านไม้ไม่มีเลขที่
ตำบลบ้านลี่อำเภอบางปะหันต์จังหวัดพระนครสิทธิยาครับ
โดยบ้านและก็ทรัพย์สินทั้งหมดเสียหายในกองไฟครับ
นางสาวสุนิสาแสงเพชรเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่า
ได้เช่าที่ดินเปล่าเพื่อเผาถ่าน
โดยปลูกบ้านลักษณะเพลิงพักไว้ภายใน
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านแต่ว่าเสียบไฟฟ้าส่องแสงสว่างไว้
กระทั่งมีคนโทรไปบอกว่าที่บ้านไฟไหม้
เมื่อกลับมาลมแทบจับครับเห็นข้าวของที่สะสมมาทั้งชีวิต
ถูกไฟไหม้ทั้งหมดรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าบ้าน
ส่วนรถกระบะที่อยู่ข้างบ้านเสียหายไปบางส่วนครับ
เรื่องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
จากบ้านหลังนี้ใช้ไฟฟ้าจากการต่อพ่วงสายไฟมาจากบ้านข้างเคียง
แล้วก็ใช้ปลั๊กไฟสำเร็จรูปที่ซื้อตามตลาดนัด

อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ไฟช็อตจนลุกไหม้ขึ้นมาดังกล่าวครับ